เขานำขวดพลาสติกที่มันเหลือใช้แล้วแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย
โดยใช้ชื่อว่าขวดน้ำรักยุง
ค่ะ ขวดน้ำจำนวนมากที่เราเห็นเหล่านี้นะคะถูกดัดแปลงให้มีรูปร่างที่มันดูแปลกตา โอ้โห
โดยสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องดักจับยุงรอบบ้านได้เลย
ซึ่งไอเดียนี้มาจากกลุ่มคนในชุมชนชาญเวชกิจพัฒนา
เทศบาลนครพิศนุโลกค่ะที่ร่วมกันคิดค้นมันขึ้นมานะคะ
โดยหนึ่งในผู้คิดค้นก็คือนายจาตุรนจันทนันทรค่ะ
ซึ่งก็ได้นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด
แล้วก็ผลิตขวดน้ำรักยุงออกมาวางจำหน่าย
ให้กับประชาชนได้ลองเลือกซื้อไปใช้ในครัวเรือนนะคะ
จนเป็นที่ติดอกติดใจของใครหลายคนเลย
เพราะว่าคุณสมบัติของไอ้เจ้าขวดน้ำรักยุงเนี่ยนะ
มันสามารถลดปริมาณยุง

ก็คือก็ร่วมกันคิดค้นขึ้นมา

จนจนได้รูปลักษณ์เป็นอย่างนี้
ก็คือตอนแรกแรกเลยจะเป็น

ใช้เจาะ ใช้เจาะมันจะไม่ค่อยสวยงาม
แล้วก็ลมลมมันจะออก มันมันจะออกช้ากว่า

ก็ พอดีไปเห็น

โพงเก่า เราก็เลยแบบที่มันพังเราก็เลยรื้อออกมาแล้วลองมาแปะดู ก็เนี่ยครับ
วิธีทำเขาก็ไม่ยากนะคุณ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ

เขายินดีที่จะเป็นวิทยากรสอนให้ด้วยนะคะ

ที่นางยุวดีวนิชาพิชาตินะคะ
ประธานชุมชนชาญเวชกิจพัฒนา

และถุงตะข่ายที่เราเห็นตรงนี้คุณผู้ชม
คือยุงมันจะถูกดูดเข้ามา

แล้วเราก็ค่อยนำถุงไปทิ้ง
เรียกว่ากำจัดแบบไม่ทำร้ายจิตใจคนไป

เป็นสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้เห็นไหม